ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มามีผู้หญิงซ้อนท้าย
โบก จอดไหนครับจอดไหนครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกกับตำรวจ
กระบะซิ่งทำไมไม่เห็นมาจับมันจับอะไรรถกู
แล้วมีการบูลลี่รูปร่างตำรวจด้วยค่ะ
กระบงกระบะซิ่งไม่จับกันบ้างอะ เออ แย่งรถมา เนี่ยอ้วนพุงกุยอยู่อย่างเงี้ยจะไปจับใครเอาทัน คุยกับไอ้อ้วนหัวนี่ดิ มันเป็น นะวะ
ไอ้ไอ้ เรียกสองศูนย์เนี่ย กระบะซิ่งไม่เห็นจะจับมาจับ

น้ำตาลนี่ใช่ไหมที่ไปล็อกที่กอด กอดแฟนเธอพอเถอะเธอพอพอไม่จบไม่จบแล้วในขณะที่คุยโทรศัพท์โอ้โหเก่งมากเลยจริงๆค่ะ ครับ มีประโยคเลยนะ
ดูไอ้พุงพุ้ยนี่ดิจะไปจับใครก็ ทันก็นี่ไง

พอบูลลี่รูปร่างตำรวจ
นี่ไงเดี๋ยวอยากให้โดนจริง

คลิปนี้เนี่ยจริงถ้าเกิดเปิดแบบเต็มนะ

แล้วกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจ
ที่ตำรวจเรียกรถมอเตอร์ไซค์เขาให้จอด
เพราะว่ารถเขาไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนใช่ไหม

แล้วมีการยึดกุญแจมอเตอร์ไซค์เขา
นี่ไอ้จังหวะที่แบบจะปรีไปทำร้ายตำรวจด้วยนะ

ไม่ได้มาคนเดียวถ้ามาคนเดียวไม่มีแฟนห้ามนี่
เพื่อนตำรวจโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็น
เมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนี่ตำรวจสนฉลองกรุงนะ
เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่อยู่ตรงแยกเจ้าคุณทหารค่ะ
ก็สังเกตเห็นแล้วแหละมอเตอร์ไซคันนี้มา
ก็บอกกับคนขี่บอกว่าคุณเอารถจอดให้ตรวจหน่อยสิ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยค่ะ
ซึ่งตำรวจนะบอกว่ามีการวอร้อยเวร
ให้มาเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดีเอาก็ปรับคดีจราจรแหละ
แล้วก็ข้อหามินประมาทสารสั่งปรับ หนึ่งพัน
โทษจำเนี่ยเดี๋ยวรอลงอาญาสองปีนะคะ